ทุกผู้ชมครับมีแดนเซอร์คนหนึ่งนะครับ
เขาบอกว่าเขาถูกแดนเซอร์รุ่นพี่เนี่ยมาทำร้าย
ด้วยการกระชากผมแล้วตบรุ่นพี่บอกต้องตบสั่งสอนนะ
หาว่ารุ่นน้องเนี่ยไปทำแบบนั้นแบบนี้แล้วเขาไม่พอใจเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์ครับ
นี่ตอนที่ตำรวจมาระงับเหตุนะฮะแล้วบอกตำรวจไม่เข้าข้างใครหรอก
มาคุยกันมาเจรจาหาข้อยุติกัน ตรงนี้คือหน้าสภ.ปราสาทที่จังหวัดสุรินทร์นะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากที่มีวัยรุ่นเนี่ยเขาทำร้ายกันนะครับ โดยทางฝั่งของ คนที่ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ
ก็คือนายเทิดทูลอายุสิบเก้าปี อันนี้เป็นคนที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บนะครับ
ซึ่งทางฝั่งของแฟนของเขาเนี่ยบอกว่าถูกทำร้ายจนบาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับ เทิดทูลวัยสิบเก้าปีนะครับ
โดยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตีสองนะครับของวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
คนเจ็บตอนนี้นะฮะนายเทิดทูลอาการเลือดคั่งในสมองนะครับ แต่แพทย์ผ่าตัดให้แล้วตอนนี้อาการพ้นขีดอันตรายแล้ว
อันนี้คือเทิดทูลนะครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องเนี่ยนะฮะ
แฟนของเทิดทูลนะครับ ชื่อนางสาวรัตนมณีนะฮะอายุสิบแปดปีนะครับ
เสื้อแดงนะฮะที่ใส่แมสน้องเป็นแดนเซอร์นะครับน้องบอกว่า
เมื่อวันที่เจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาตัวน้องที่เป็นแดนเซอร์เนี่ย
อยู่ในพื้นที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์วันนั้นพอเสร็จงาน
นั่งรถกลับมาที่บ้านต้องกลับมาที่บ้านของรุ่นพี่อีกคนนึงนะครับ
ตัวเธอเนี่ยนั่งเบาะหน้ารถนะแล้วอยู่ดีรุ่นพี่แดนเซอร์ที่นั่งอยู่เบาะหลัง
ชื่อแอนนะมากระชากผมเธอมาจิกหัวเธอมาตบเธอตั้งหลายที
เธอก็พยายามจะป้องกันตัวแม้แต่เบาะหน้ากับเบาะหลังมันก็
ป้องกันด้วยท่าทางที่ลำบากเหลือเกินสุดท้ายก็เลยโดนเข้าไปเธอก็ถามว่า
มาทำร้ายเธอทำไมนี่เห็นไหมฮะ ที่คอนี่เห็นไหมเป็นรอยแบบรอยเล็บเลยนะ
ถามรุ่นพี่ว่ามาทำร้ายทำไมรุ่นพี่บอกว่าก็เธอเนี่ยไม่ให้เกียรติเขา
แล้วชอบทำตัวเหมือนกับรังเกียจเขา พอรถถึงบ้าน
ก็ได้นั่งคุยกันเคลียร์ใจกันนะก็คิดว่าเออน่าจะเคลียร์กันได้เธอก็ให้แฟนของเธอ
คือเทิดทูลเนี่ยขี่รถมารับเธอกลับบ้านตอนที่ขี่จักรยานยนต์กลับบ้านกัน
ปรากฏว่าแฟนของรุ่นพี่ชื่อในเกมมากับพวกอีกสิบกว่าคน
ขับรถกระบะตามมาแล้วมาปาดหน้าทำให้จักรยานยนต์ของเธอล้ม
นะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนในพื้นที่ตะบนหนองใหญ่อำเภอปราศาสตร์
แล้วก็ถูกรุมทำร้าย โดยแฟนเธอเนี่ยถูกรุมทำร้ายแบบหนักเลยนะครับ
ซึ่งก็คือแอนรุ่นพี่นะครับ แล้วแอนนี่ก็ขี่รถจักรยานยนต์ตามมาอีก หยิบ
มีดมาด้วยจะมาทำร้ายเธอแต่มีเพื่อนมาห้ามเอาไว้
แล้วทั้งหมดก็พาแฟนของเธอคือเทิดทูลไปส่งโรงพยาบาล
ที่สำคัญเนี่ยทางรัตนมณีเนี่ยบอกว่า
ตอนที่กำลังจะพาเทิดทูลไปโรงพยาบาลเนี่ยนะ
บรรดากลุ่มคนที่ก่อเหตุเนี่ยกำชับว่ายังไงรู้ไหม
บอกคือถ้าไปถึงโรงพยาบาลแล้วเนี่ยให้บอกหมอไปนะ

คุยดีไกลเกลี่ย คุยพูดดีด้วยให้จบให้ยอม

เพราะว่าหนูก็โดนตกเหมือนหนูไม่ได้ทำอะไรผิดอะ
หนูก็บอกว่างั้นก็จ่ายค่าเสียหายมาหนูถึงจะยอม
เขาบอกว่าเขาจะไปจ่ายที่โรงพักเขาก็ขี่มาปาดหน้าแล้วก็ตี
พอตีเสร็จแฟนหนูก็ล้มแล้วเขาก็ลงมาตีรุมตีรุมตี
หมอก็ถามว่าเป็นอะไรมาเขาว่ารถล้มพอเดิน
หนูเดินเข้าไปในห้องฉุกเฉินเขาก็เดินตามมา
เหมือนแบบยืนคุมไม่ให้หนูแบบกล้าพูดอะไร
บอกไปคุมถึงโรงพยาบาลห้องฉุกเฉินเลยบอกให้บอกว่ารถล้ม
ทุกผู้ชมครับ ทางน้องที่เขาเป็นคนเจ็บกับแฟนเขาที่เจ็บสาหัส

สพปราศาสตร์นะครับบอกว่าสองฝั่งก็ตกลงเจรจากลายเกลี่ยกันไม่ได้
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะออกหมายเรียกกลุ่มผู้ก่อเหตุมาสอบปากคำนะครับ
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะครับ
แต่เบื้องต้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ถือว่าเข้าข่าย
สำหรับคนที่ก่อเหตุเนี่ยคือไปทำร้ายร่างกายผู้อื่นเขาจนบาดเจ็บสาหัส